เดี๋ยวจะพาไปชมความน่ารักของน้องในการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำ
เป็นน้องหนูที่เขามาแข่งขันว่ายน้ำกัน
สนุกสนานขนาดไหนน่ารักขนาดไหนไปชมกันค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมดูนะนี่คือภาพบรรยากาศ
ที่บริเวณริมสระว่ายน้ำของโรงเรียนธรรมสิริศึกษาสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ทางโรงเรียนเนี่ยค่ะเขามีการจัดการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำ
ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามแล้วก็ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึง
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ

ให้เด็กรู้จักการมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
การแข่งขันเขาก็จะแบ่งออกเป็นเก้าประเภท
เพื่อให้น้องหนูเลือกแข่งขันตามประเภทที่ถนัดเลย
บรรยากาศการแข่งขันนะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะสนุกสนานคึกคักมาก
คักทั้งกองเชียร์คึกคักทั้งคนที่ไหว้อยู่นักกีฬานะ
นักกีฬานี่แทบจะยืนแล้วตบมือตาม นะคะแต่ไม่ได้ต้องไหว้ต่อไปนะคะ
ไฮไลท์ที่สำคัญที่มาพร้อมกับความน่ารักก็คือการแข่งขันว่ายน้ำของน้องๆชั้นอนุบาล
จะน่ารักขนาดไหนไปดูค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูผลกันนะคะว่าใครจะชนะ
ว้ายสนุกจังเลยชิว ไหว้กันข้ามคืน
เล่นกันทั้งวันถ้าไหว้กันข้ามคืนตัวซิดหมดแล้วครับ

คือจริงอันนี้เป็นน้องชั้นอนุบาลไงคุณเขาก็ยังว่ายน้ำไม่ได้ถูกไหม
ทางโรงเรียนเขาก็จะมีการจัดการแข่งขันแบบนี้
ให้วิ่งวิ่งวิ่งเลี้ยงลูกบอลไปใครถึงเส้นชัยก่อนชนะ
ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือใส่ห่วงยางตีขาแบบนี้ค่ะ
ค่อยไป

บางคนไม่ได้มาแข่งกันนะนะ
อย่างคนนี้ตีไปตีมาวน

ลูกนะค่อยไปค่อยไปทิ้งน้องน้อย
เอาถึงก็ถึงแต่แม่นี่เชียร์กันตัวโก่งแล้วนะ

คือก็เป็นความน่ารักของน้องเด็กชั้นอนุบาลคุณ
เด็กกับน้ำเนี่ยเป็นของคู่กันนะคุณนะ

แต่ว่าคือทางโรงเรียนก็เล็งเห็นว่าเด็กยังเล็กมาก
ให้มาแข่งว่ายน้ำแบบพี่ปฐมก็ไม่ได้

ก็เลยให้สวมใส่ห่วงยางแล้วก็ตะกุยน้ำไปอะ
ค่อยไป ค่อยไปนะไม่เป็นไรช้าแต่ว่าสนุกสนาน

ได้เรียนรู้เรื่องของการแข่งขัน
การรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยนั่นเองค่ะ
เป็นภาพการขันของเงือกสาวฉลามหนุ่มตัวน้อย

นักว่ายน้ำเขาจะเรียกเงือกสาว ส่วนผู้ชายจะเรียกฉลามฉลามหนุ่ม ได้แล้วใช่ไหม
แต่ที่เห็นเนี่ยนี่น่าจะเป็นเงือกน้อย ฉลามน้อย กับฉลาม จิ๋ว
อนาคต อนาคตไกลนะคะ โตมาติดทีม